คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะเป็นวัดที่ขอนแก่น
พระบอกว่าโยมถ้าโยมจะเข้ามาทำบุญที่วัดและขับรถเข้ามาแบบนี้
ไม่ได้นะที่ไม่ได้เพราะอะไรให้คุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าวัดนะครับ
โยมทางเข้าประตูเนี่ยมันอยู่ข้างซ้าย เออเขาเขาไม่รู้
ตรงนั้นเป็นกำแพงแล้วค่ะน่ะ และโยมจะมาทะลุกำแพงเพื่อ
ซุ้มประตูวัดอยู่ข้างซ้ายนิดเดียว แต่โยมทำไมจะมาเข้าวัดทางนี้ เนี่ย ค่ะ เออ
เฟซบุ๊ควัดศรีอารามบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นำภาพเหล่านี้มาโพสต์รวมถึงคลิปจากกล้องวงจรปิด
ระบุข้อความบอกสองมิถุนายนหกหกเวลาห้าโมงเย็น
มีรถยนต์ขับชนกำแพงวัดทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สินของวัด

ท่านใดพบเห็นรถยนต์คันดังกล่าวแจ้งได้ที่พระนิรันดร์จรณธรรมโม
เจ้าอาวาสวัดศรีอารามหมายเลขโทรศัพท์ผมให้เบอร์ไว้เลย
คุณดูสิซุ้มประตูวัดศรีอารามใหญ่โตสวยงามแบบนี้
โยมทำไมไม่เข้าทางซุ้มประตูโยมจะโยมจะมาชนตรงกำแพงนาคได้ยังไงคุณ
ดูสิแล้วพญานาคท่านก็เสียหายเหมือนกันนะครับ
กล้องวงจรปิดก็อย่างที่เห็นแล้วฮะรถยนต์เชฟโรเล็ตสีดำคันนี้คือ
พุ่งมาชนกำแพงแล้วรอบหนึ่งจากนั้นก็ถอยแล้วก็พุ่งเข้าไปชนอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้วัตถุประสงค์ของคนขับ เมามาหรือเปล่าหรือว่ารถมันเสียหรือว่ายังไงเนี่ยนะฮะ
แต่สุดท้ายเขาหักขวาแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับถ้าเป็นคนดีก็คงจะรับผิดชอบนะ ค่ะใช่
ก็คงจะจอดลงมาพูดคุยกับทางวัดนะว่าจะเอายังไงดีหรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงนะครับ
นักข่าวของเราเดินทางไปที่วัดศรีอารามบ้านกอกที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นละคุณ
ดูหน้ากำแพงดิฮะก็ยังพังเสียหายยังไม่ได้บูรณะยังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ
พบกับพระลูกวัดพร้อมกับชาวบ้านพาผู้สื่อข่าวมาดูร่องรอยความเสียหายของกำแพงนะครับ
สภาพกำแพงแน่นอนแล้วฮะพังฮะด้านหน้าเป็นรูทะลุวงกว้างเลย
ขณะที่รูปปั้นพญานาคที่อยู่บนเนี่ยรั้วขอบรั้วคุณ พังเสียหายเหมือนกันนะครับ ค่ะ
แตกหักครึ่งตัวเลยนอกจากนี้เศษอิฐเศษหินของกำแพงกระเด็นไปถูกรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ภายในลานจอดรถของวัดได้รับความเสียหายอีกด้วยนะครับ
อ้าวใครมีเบาะแสของเชฟโรเลตสีดำคันนี้ก็โทรไปได้ที่เจ้าวาดวัดศรีอารามให้เบอร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง เจ็ด แปด แปด สอง ศูนย์นะครับ